วันนี้ครับผมมีโอกาสนะครับได้บันทึกเทปรายการพิเศษนะครับ
ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้มีการพูดคุยกับนักเตะการท่าเรือ
ซึ่งเป็นแชมป์ฟุตซอลลีก
ฤดูการที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับ
บอกว่าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาอดทนนะครับแล้วก็ทำทีมคว้าแชมป์ได้ตามเป้าหมายแล้ว
ก็เคยพูดกับน้องนักเตะไว้รวมถึง บรรดาประธานสโมสร
บอกว่าถ้าเกิดว่าทำทีมคว้าแชมป์ได้ครั้งนี้เนี่ย
จะยุติบทบาทในการเป็นกุญสือนะครับอยากจะขอพักบ้าง
บอกว่าตัวเองขอตัดสินใจไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก่อน
ทำทีมต่อเพื่อพาทีมไปเล่นในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าด้วยกันครับ ฉะนั้นตรงนี้ที่ผมประกาศยุติบทบาทเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเราทำให้ทีมการท่าเรือเนี่ยได้เป็นแชมป์อีกสมัยหนึ่ง นะผมรอมาสิบเอ็ดปีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่ง่าย นะครับถ้าคนอื่นมองว่ามันเรื่องยาวนานแต่ว่ายาวนานแค่ไหนผมก็รอได้แล้วก็มันก็สำเร็จฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไว้ก็เราก็ต้องรักษาคำพูด นะฮะฉะนั้นการที่เรามองว่า
เราก็เห็นน้องที่ที่ผมคิดว่าน่าจะมาเป็นตัวตายตัวแทนนะหรือนำทีมท่าเรือต่อไปเนี่ยก็ก็เห็นอยู่แล้ว นะครับ
แต่ว่าเขาก็ต้อง ประสบการณ์หรือผ่านเกมอะไรที่มันต้องมากขึ้นในการเป็นโค้ช
สำหรับการท่าเรือนะครับยังมีโปรแกรมในศึกฟุตซอลเอฟเอคัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้กับทีมธรรมศาสตร์ยังบัตรนะครับ
แชมป์จากฟุตซอลดิวิชั่นหนึ่ง
แล้วก็หลังจากนี้โค้ชโดมจะหารือกับทางบอร์ดบริหารถึงอนาคตในปีหน้าต่อไปครับ